คุณผู้ชมคะเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันเนี่ยโอ้โหมันเป็นข่าวให้เราได้เล่ากันตลอดตลอดเลยนะ
น้องคิงคุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้ที่ชนบุรีค่ะวัยรุ่นยกพวกไปทะเลาะวิวาดกันนะคะ
แล้วก็ไปก่อเหตุในตลาดตลาดโพธิศาลเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนะคะ
มันจะได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนคล้ายเสียงระเบิดแล้วก็มีคนที่หนีไม่ทันโดนรุม
โอ้โหเจ็บไปคนนึงนะคะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสดสดร้อนเช้ามืดวันนี้ ตีห้าค่ะ ครับ
วัยรุ่นหลายสิบคนเลยนะคะบุกเข้าไปในตลาด
พอวัยรุ่นฝั่งตลาดเห็นก็หนีกันกระเจิงเป็นวัยรุ่นแบบคนละฝั่งกันอย่างนี้

สุดท้ายก็โอ้โหอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินเสียง
จะมีเสียงดังคล้ายเสียงปืนเสียงดังคล้ายระเบิดปิงปอง
แล้วมันก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วมันมีเสียงพูดเสียงตะโกนว่าอยากกินทุเรียนด้วยเหรอ
เหมือนมีคนบอกว่าอยากกินทุเรียนแล้วก็หยิบทุเรียนไปเลย

นั่นน่ะนั่นน่ะพี่มิ้วเนี่ย

บางคนก็หยิบผลไม้อะไรตรงแถวนั้นที่คว้าได้ก็คว้า

ตำรวจสพเมืองพัทยาที่ชนบุรีอะค่ะ
นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
แผงผลไม้เจนุสค่ะกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาตกใจกันนะคะ
ผลไม้เจนุสเนี่ยสภาพคือกระจุยกระจาย
ผลไม้ที่เตรียมจะขายเสียหายค่ะนี่นะคะ
ไปตีกันช่วงกำลังตลาดจะเปิดอะเนาะตีห้าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมคะในตลาดไปเจอเยาวชนหนึ่งคนเป็นลูกจ้างแผงผลไม้ได้รับบาดเจ็บ
ถูกหินทุบที่หัวหัวแตกนะคะกู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุง
ในที่เกิดเหตุมีเศษชิ้นส่วนระเบิดปิงปอง
ตำรวจก็ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานคนเจ็บบอกว่า
ชนวนเหตุก็คือทะเลาะกันตั้งแต่สี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ
นึกว่าเคลียร์กันจบแล้วตีห้าอ้าวไม่จบ
คู่กรณียกพวกมาหลายสิบคนเลยปิดทางเข้าออกตลาดนะคะ
ตีวงล้อมมาเรื่อยล้อมมาเรื่อย สุดท้ายเหมือนกับว่า
คนที่เจ็บหนีไม่ทันโดนรุมก็เลยเจ็บอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ
ตำรวจออกไปเขาก็วนมาอีกรอบแล้วเขาก็มาปลาระเบิดมายิงปืน รอบแรกเขา
พวกขวดแล้วเขาก็ไล่บี้ ไล่บี้ออกมาพวกผมก็วิ่งไป
เจ้าของแผงผลไม้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
นางสาววารุณีอายุยี่สิบเก้าปี
บอกว่าวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ไปมีปัญหากับวัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุตั้งแต่ช่วงวันไหล
อ๋อครับ ช่วงเล่นน้ำกันอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่เหมือนกับเคลียร์ใจกันไปแล้วรอบนึงนะ
เอาตกดึกก็มากันใหม่
แจ้งตำรวจไปแล้วก็กลับไป
เอาเช้ามืดวันนี้มากันอีก
จบอะค่ะเนี่ยตีสี่ตีห้ามากันอีกรอบหนึ่ง ตะโกนเบิ้ลรถอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็
วิ่งเข้ามาเลยค่ะวิ่งเข้ามาทำอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นหนูก็ไม่เห็นแล้วเพราะหนูวิ่งเข้าไปข้างในไปหลบก่อนค่ะ เขายิงกี่นัด อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเขายิงกี่นัด
เสียงอะค่ะแล้วมีน้องผู้หญิงโดนเอาปืนจ่อหัวเขาบอกให้นั่งลงแต่ไม่รู้ว่าช่วงนี้หรือตรงไหนต้องไปถามเขา
เอ๊ะแล้วมันจะจบหรือยังคะ นั่นสิครับเกิดมาอีกล่ะ

ผู้กำกับการสพเมืองพัทยาพร้อมด้วยชุดสืบสวน
ติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมก่อเหตุได้สองคนนะคะ
นายชามีแสนพวงอายุสิบเก้าค่ะ
นี่นะคะคนที่ผิวคล้ำใส่เสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ
และนายคีรินอายุสิบเจ็ดปีสัญชาติรัสเซียค่ะ
ยังเป็นเยาวชนก็เลยต้องเบลอหน้าเขานะคะ
ซึ่งมีนายวิชิตอายุยี่สิบสองปีเป็นหัวโจกที่ยกพวกพาไปก่อเหตุ
ก็คือมีพักพวกที่ไปร่วมกันก่อเหตุเนี่ยประมาณสักสิบ

ตอนมีปัญหากันที่แรกผมยังไม่ได้ไปพี่ เพื่อนผมโทรมาบอกผมว่าเพื่อน หนุ่มครับ ใครเพื่อนคือใคร หนุ่มโทรมาบอก

ตีมา ผมก็เลยออกไปเลยครับออกมาหาเพื่อนครับ อืม
ผู้ต้องหาสองคนนี้ที่ถูกจับเนี่ยค่ะก็ยอมรับว่าใช้ระเบิดปิงปอง
แล้วก็ใช้ไม้ที่หาได้แถวตลาดแถวที่เกิดเหตุ
แต่ก็ยังไม่ได้มีใครพูดถึงปืนนะคะ

ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายค่ะ
มีการทำประวัติยึดรถจักรยานยนต์สองคันที่ใช้ในการก่อเหตุ
และแน่นอนต้องขยายผลหาเพื่อนนะคะ

ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยทุกคนเลยนะคะ
อายุยังน้อยอยู่เลยอาวุธครบมือเลยนะ ฮะ ใช่ ค่ะ